สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเสียสั่งลุย
ซี อี โอ สั่งลุย เปิดข่าวดูทีวี ดูหนังสือพิมพ์คึกคัก
หลายเรื่องเป็นความหวังของประชาชนที่เขารออยู่ เมื่อวานนี้ก็
ท่านนายกไปพูด กับรัฐมนตรีของส่วนพรรคเพื่อไทย
แล้วก็กลายมาเป็นหัวข่าวว่าเพื่อไทยเทหมดหน้าตัก
นายกฟิตสั่งสิบหกรัฐมนตรี ห้ามบอกว่าทำไม่ได้
เพราะประชาชนเลือกให้เรามาทำงานนี่เท่เลยครับประโยคนี้
ห้ามบอกว่าทำไม่ได้ อันนี้ดักคอเอาไว้ก่อน
เพราะที่ผ่านมาเวลารัฐมนตรีแก้ปัญหาไม่ได้ ก็จะมาบอกว่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไม่ได้
เพราะติดขัดกฎหมายทำไม่ได้เพราะติดขัดงบประมาณ
ทำไม่ได้ เพราะติดขัดที่บุคลากรที่คน
แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ แต่ประเด็นที่นายกเศรษฐาพูดเนี่ย
ผมฟัง รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคนหนึ่งจากพรรคเพื่อไทย
แต่ว่าบทบาทของท่านเนี่ยช่วงหลังเนี่ย
เขาเอาไปเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ชื่อคุณมณพรเจริญศรี
คุณมณพรออกมาสำทับเหมือนที่นายกพูดอีกทีหนึ่ง
คุณมณพรบอกว่านโยบายเร่งด่วนที่สัญญากับประชาชนไว้เนี่ย
ต้องทำให้ได้ ตรงไหนติดกฎหมายแก้ที่กฎหมาย
ตรงไหนติดที่ระเบียบแก้ที่ระเบียบตรงไหนติดที่คนก็เปลี่ยนคน
นี่ เปลี่ยนคน นี่เป็นยุทธศาสตร์บริหารที่ตั้งเป้าว่าต้องทำให้ได้
เป็นยุทธศาสตร์ท้าทายครับ ท้าทายกับการจัดงบประมาณ
ท้าทายกับการแก้ระเบียบกฎหมายท้าทายกับ ข้าราชการที่รับปฏิบัติ
เรื่องพวกนี้เรื่องใหญ่ทั้งนั้น ถ้าข้าราชการเขาไม่อยากเสี่ยง
เขาไม่เอาด้วย นโยบายดีๆก็แป๊ก ไปไม่รอด
ผมเคยอยู่กันมา ทำข่าวกันมารัฐบาลบางสมัยหลายสมัย
นโยบายดีๆถูกต่อต้านจากฝ่ายการ
เมืองถ้าฝ่ายประจำเขาเห็นว่า มันจะกระทบกับพวกเขา
แล้วเขาก็มีลีลาเยอะนะฮะ รัฐมนตรีบางคนมาบอกว่า
นี่ ผมเข้าไปใหม่ใหม่เขาก็คุมเชิง คอยจ้องมองคอยคุมเชิงว่า
มันจะอยู่ได้นานไหมวะรัฐมนตรีคนนี้
สั่งอะไรมาก็ ทวงทวงเอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหน
พอไปสักพักหนึ่งเห็นว่าเขาจะอยู่ได้ ก็ลงมือทำแต่ทำไม่เต็มไม่เต็มสูบ
กักกักไว้ กักกักไว้ แล้วถ้าบังเอิญรัฐมนตรีคนนั้น
ทำไปทำไปสักพักหนึ่ง ทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำ
ฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านอภิปรายโน่นนี่นั่น
สังคมเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ ข้าราชการก็เกียร์ว่างเลยครับ
ดีไม่ดีร่วมกันขับไล่โดยซ้ำไปนี่มันเป็นอย่างนี้
ระหว่างนักการเมืองกับข้าราชการมันเป็นอย่างนี้
ฉะนั้น ท่านนายกคุณมณพร อย่ามองโลกในแง่ดี
ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีหลายคนในอดีตเขาเจอมาแล้วครับ
เขาเจอลีลาแบบนี้มาแล้ว ฉะนั้นที่บอกว่ามีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้น
มีปัญหาที่คนแก้ที่คน มันก็ไม่ง่ายการจะเปลี่ยนคนการจะโยกย้าย
ก็ให้ระวังว่าฝ่ายการเมืองนั่นแหละจะถูกเปลี่ยนซะก่อน
ฉะนั้นอย่าประเมินข้าราชการต่ำไปนี่บอกไว้ให้รู้
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับ ต้องให้กำลังใจว่าที่พูดออกมาเนี่ย
มันเป็นสัญลักษณ์ว่าจะเอาจริง เป็นสัญลักษณ์ว่าติดปัญหาตรงไหน
แก้ปัญหาตรงนั้นติดเป็นสัญลักษณ์ว่าไม่ยอมแพ้กับการแก้ปัญหา
มีประโยคหนึ่งที่นายกเศรษฐาพูดเมื่อวานเวลาที่ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
อย่าไปบอกว่าทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้
โอ้เท่มากประโยคนี้เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้
ฉะนั้น เห็นท่าทีท่วงท่าของนายกรัฐมนตรีคนใหม่
สบายใจได้ในระดับหนึ่ง ส่วนความคืบหน้าในการแก้ปัญหา
ที่ประชาชนเขาเอาใจจดจ่ออยู่ มีอะไรบ้างล่ะครับ
เอามาซ้ำอีกทีหนึ่ง วันนี้มีหัวข่าวว่าเปิดเสรีน้ำมัน
สู้ราคาแพง รัฐมนตรีพลังงานพีรพันธ์ปลดล็อกนำข้าว
อันนี้ ถ้าทำได้ถือว่าเกาถูกที่คัน
เพราะคุณพีรวรรณบอกว่านโยบายหลักสำคัญประการหนึ่งตนเห็นว่า
ควรจะให้โอกาสเสรีในการหาน้ำมันสำเร็จรูป
ที่ไม่ใช่การนำน้ำมันดิบเข้ามากลั่น
จนทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่าย ที่ควบคุมลำบาก
แต่ถ้าเป็นการนำน้ำมันเข้าสำเร็จรูปที่ไม่ค่อยมีค่าการกลั่น
หรือค่าใช้จ่ายอื่นราคาทุกอย่างคำนวณจบแล้ว
ใครสามารถนำพลังงานราคาถูกเข้ามาได้ก็ควรเปิดโอกาสให้ทำได้
โดยภาครัฐจะเป็นผู้ดูแลการจัดหาพลังงานเป็นไปโดยสะดวก
นี่เป็นแนวทางที่มีคนเคยเสนอ
คนเคยเชียร์แต่มันไปต่อไม่ได้
ด้วยเหตุผลต่างนานา ด้วยอิทธิพลของโรงกัน
อีกแนวทางหนึ่งคือการปรับลดส่วนที่
เป็นองค์ประกอบของราคาน้ำมัน ท่านผู้ชมก็รู้ว่าราคาน้ำมันเดี๋ยวนี้เนี่ย
ในราคาหนึ่งลิตรเนี่ย มันมีภาษีโน่นภาษีนั่นสารพัดมีค่า
เก็บตงกองทุนน้ำมันภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสัมปทามิตรภาษีท้องถิ่น
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เหมือนกับว่าเวลาเราขับรถเข้าไปในปั๊มเนี่ย
กว่าจะได้เติมน้ำมันเนี่ยมีคนมาถือขันคอยอยู่ ห้าหกใบ
ต้องเอาเงินใส่ขันเหล่านั้นรวมเข้าไปด้วยกับค่าน้ำมัน
เอาเงินพวกนี้ออกมาเสีย น้ำมันก็จะถูกลงถ้าทำให้จริงทำได้ครับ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
เพราะโครงสร้างค่าไฟเดี๋ยวนี้ก็คือว่า รัฐบาลกระทรวงคลังเนี่ยเป็นหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอยู่แสนกว่าล้าน
รัฐบาลโดยนายกเศรษฐา ต้องไปคุยกับกระทรวงการคลังที่ชื่อเศรษฐา
ให้คุณเศรษฐากับคุณเศรษฐาไปคุยกันตกลงกันเสีย ว่าจะเอายังไง

ก็ถือว่าเป็นความหวังของประชาชน
ถือว่า ได้เห็นความขยันขันแข็ง ของคุณเศรษฐาและรัฐมนตรีบางคนแล้ว
เราให้คะแนนความขยันเอาไว้ก่อน
เอาให้ผีขยันเข้าสิงไว้อย่างนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวทำได้หรือไม่ได้ก็ดูกัน
ขอให้ขยันเอาไว้อย่างนี้ก่อน
แล้วคอยดูกันอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
นี่คือความหวังที่คนไทยมีต่อนายกเศรษฐาทวีสินครับ